เรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัตวรสลินเสรีรวมไทยครับ
เนื่องด้วยเป็นฝ่ายค้านมีหน้าที่ ตรวจสอบถ่วงดุล
การทำงานของรัฐบาลเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติประชาชน
กับผม ขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์
จันโอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ด้วยข้อกล่าวหาตามยติไม่ไว้วางใจนี่คือเป็นบุคคลไร้ภูมิปัญญา
ไร้องค์ความรู้ ไร้จิตสำนึก รับผิดชอบ ไร้คุณธรรมจริยธรรม
ไร้ความสามารถปล่อยปะละเลยต่อมาตรการป้องกันควบคุมโรคระบาด
ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเกิดความล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องเสียหาย
อย่างร้ายแรง ท่านประธานที่เคารพ เรื่องโรคระบาด
โรคระบาดเนี่ย หากเราได้นายกรัฐมนตรีที่เก่ง
มีความสามารถรอบรู้ มีวิสัยทัศน์ฉลาดหลักแหลม
ปัญหาก็จะแก้ได้เร็วความเสียหายก็จะน้อย

ถ้าเราได้นายกรัฐมนตรีแบบขยันประชุมฟังสรุปสั่งการ
ทำงาน work from home แบบท่านพลเอกประยุทธ์แบบนี้
มันจะไปรอดเหรอท่านประธาน สุดท้าย ตัวเลขก็จะลดลงเหมือนกัน
ท่านประธานผู้ติดเชื้อก็จะน้อยลงเหมือนกัน
เพราะอะไรเพราะประชาชนกลัวความกลัว
อย่าทำให้ประชาชนกักตัวอยู่กับบ้านที่เห็นตัวเลขรถที่คุยคุยอยู่เนี่ย
เพราะประชาชนกลัวกักตัวอยู่กับบ้านอย่าดีใจ
แต่ที่ไม่เหมือนคือ ความเสียหายต่อเศรษฐกิจ
ที่กระทบต่อแต่ละบุคคลแต่ละคนเนี่ยชาวบ้าน
เขาไม่เหมือนกัน คนเก่งกับไม่เก่งมันจะต่างกัน
ตรงนี้ครับท่านประธานท่านนายกรู้ไว้ด้วย

สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ วิกฤตการณ์สร้างโมฆะบุรุษ
โดยปกติในยามวิกฤตการณ์เนี่ย พลเมืองส่วนใหญ่
มักจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงและโดยธรรมชาติแล้ว
มักจะเกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าเชื่อผู้นำเกินภาวะปกติ
สถานการณ์ที่ไม่ปกตินี้จะเป็นโอกาสให้คนที่มีความรู้ความสามารถได้ทำผลงาน
สร้างชื่อเสียง สร้างความนิยมจนกลายเป็นวีรบุรุษ
อย่างวีรบุรุษนาแก่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์วีรบุรุษที่ยังมีชีวิตอยู่
เป็นต้นท่านนายกดูไว้ ส่วนท่านผู้นำประเทศไทย
คนที่ชื่อผลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยทำอย่างไร
จึงได้เกิดปรากฏการณ์คนทุกสีทุกฝ่ายพร้อมใจกันมารวมตัว
ส่งเสียงขับไล่ท่านทั่วบ้านทั่วเมือง
เขาไล่ท่านให้ออกไปออกไป ออกไปบ้านเมืองจะได้สงบครับ
ท่านนายก ควรจะออกไป พณท่านวันนี้ ไม่ต่างไปจากโมฆะบุรุษ
ในความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่ทั้งประเทศ
เขาชิงชังท่าน ท่านประธานครับกับผมกล่าวหาพลเอกประยุทธ์
เป็นผู้ที่ไร้ความสามารถ ไร้คุณธรรมจริยธรรม
ปล่อยปะละเลยต่อมาตรการป้องกันควบคุมโรคระบาดด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้

ผมเปรียบเทียบนายกรัฐมนตรีไทยกับญี่ปุ่น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ในที่ประชุมสภาญี่ปุ่นสสรัฐบาลได้พูดว่า
ทำไมนายกรัฐมนตรีไม่รับวัคซีนเป็นคนแรก นายกมีภาระต่อประชาชนทั้งประเทศ
นายกรัฐมนตรีสุกะตอบว่าสำหรับตัวผม
ขอให้เป็นไปตามลำดับ ผู้สูงอายุผู้สูงอายุที่จัดไว้
มาดูนายกรัฐมนตรีไทย และคอรบบ้าง นายกรัฐมนตรีไทยขอใช้ชีวิตตัวเองเป็นหนูทดลอง
ขอฉีดก่อน เพราะเป็นด่านหน้ามีความเสี่ยงสูงสูงกว่าพ่อค้าแม่ขายสูงกว่าผู้เฒ่าผู้แก่ทุกคน
วัคซีนมาปุ๊บนัดแนะกันปั๊บดูเลิกดูงามแหมเยี่ยม
วันดีวันที่สิบสองมีนาคมฤกษ์งามยามดีพลเอกประยุทธ์จะนำคอรมอ
ไปฉีดวัคซีนสร้างความมั่นใจให้คนไทยทั้งประเทศได้ดูกัน
ใครอยากจะดู ขอภาพที่สามครับ
ตกเย็นวันที่สิบเอ็ดมีนาคมก่อนวันนัดหมาย
ข่าวออนไลน์พร้อมใจกันเสนอบิ๊กตู่พร้อมแล้ว
นำคอรมอฉีดวัคซีนพรุ่งนี้แอสตราเซเนกา
โอ้โหคนไทยตื่นเต้นอยากเห็นพลเอกประวิตรสี่
ฉีดวัคซีนมากกว่าพลเอกประยุทธ์ซะอีกไม่รู้จะ
อยากดูอะไรกันนักกันหนาผมไม่ทราบ

แต่พอตกดึกมีข่าวใหญ่ท่านประธาน เดนมาร์กบวกหกชาติอียูสั่งระงับ
ห้ามฉีดแอสตราเซเนกาหยุดไว้ก่อน
และริ่มเลือดอุดตันในปอดอีกสามวันต่อมาประกาศเพิ่มเป็นสิบแปดประเทศ
ขอภาพต่อไปครับภาพที่ห้า
ตามภาพเก่านะครับท่านประธานเช้าวันที่สิบสองมีนาคม
หลังจากพบเลือดแหลกเลือดพบเลือดแข็งตัว
อ่านยากท่านประธานติดลิ้นติด
นักข่าวถามท่านนายกท่านนายกคะ
ท่านนายกพังงะเพิ่งคิดขึ้นได้เมื่อถูกถามอย่างนี้
ท่านนายกเลยคิดหนักถอยหลักไปตั้งตัวสี่วันวันที่สิบหกก็ไปฉีด
ก็กลับเรียนท่านประธานถึงท่านนายกนะครับ
ก็ถูกต้องแล้วอย่าขี้กลัวเป็นถึงนายกรัฐมนตรี
อย่าขี้กลัวอย่าขี้ตกใจต้องกล้ากล้าหน่อยนะครับ
เสียสถาบันนายกรัฐมนตรีหมดขอภาพที่หกครับ
ท่านประธาน เกี่ยวกับเรื่องปัญหาริ่มเลือดนี้
เดิมทีรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้สั่งวัคซีนไฟเซอร์หนึ่งร้อยสามสิบล้าน
โดสแอสตราเซเนกาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโมเดอร์นาห้าสิบล้าน
หลังจากมีข่าวลิ่มเลือด แม้จะมีความเสี่ยงต่ำแม้ต่ำนะครับ
แต่ก็ไม่ให้ประชาชนเสี่ยงจึงสั่งระงับการฉีดในประเทศไปก่อน
อินโดสองมาเลเซียหนึ่งฟิลิปปินส์หนึ่งไทยหนึ่งและประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศ
ที่จะต้องบริจาคเพราะว่าวัคซีนมีอายุใช้งานต้องบริจาคออกไป
แต่อย่างไรก็ตามท่านประธาน วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย
ที่มีอายุตั้งแต่สี่สิบปีขึ้นไป

เผยแพร่ความเสี่ยงเรื่องริ่มเลือดให้ประชาชนได้รับทราบ

ตามรูป ข้อหนึ่งเรื่องที่มีภาวะลิ่มเลือดอุดตันแนงจิตเป็นอย่างไร
หกสี่นี้มีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านคน
มีคนเป็นภาวะริ่มเลือดอุดตันด้วยภาวะเกล็ดเลือดต่ำ สี่ร้อยสิบสอง คน
ในจำนวนนี้เสียชีวิต เจ็ดสิบสาม อัตราอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า ต่อหนึ่งล้าน
ส่วนใหญ่เกิดจากการฉีดวัคซีนครั้งแรก
คำถามที่สอง อัตราของการเกิดลิ่มเลือดในกลุ่มอายุคือเท่าไหร่

อายุ สิบแปดถึงสี่สิบเก้า เกิด ยี่สิบจุดสอง ต่อ หนึ่ง ล้าน
อายุห้าสิบเกิดสิบเอ็ด ต่อหนึ่งล้าน
ท่านประธานจะเห็นว่าคนอายุมากเนี่ยเกิดน้อยลง

ผมขอโทษท่านประธานผมไม่มีเวลาอ่านชื่อประเทศ
ท่านประธานอ่านเองนะครับ
อายุสิบแปดปีขึ้นไปมีสิบสามประเทศ
ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนา

ปีสี่ประเทศห้าสิบห้าปีสามประเทศ
ปีขึ้นไปเจ็ดประเทศทั้งหมดเป็นประเทศพัฒนาแล้วทั้งนั้น

ปีขึ้นไปหนึ่งประเทศหกสิบเก้าปีหนึ่งประเทศ
ประเทศที่ระงับไม่ให้ฉีดเลยไม่ใช้ยกเลิก
ประเทศเดนมาร์กนอเวย์สโลวาเกีย

ผมกล่าวหาท่านนายก
ท่านเป็นฆาตกรเลือดเย็น
เดิมทีกำหนดฉีดแอสตราเซกาต้องหกสิบปีขึ้นไปเท่านั้น
ซีโนแวค ฉีดสำหรับคนอายุต่ำกว่าเท่านั้น
ท่านนายกท่านก็รู้ดีเรื่องปัญหาริ่มเลือดเพราะท่านเคยหนีมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ไหมท่านนายก แต่เป็นเพราะว่าเรามีวัคซีนแค่สองตัว
แอสตราเซเนกาและซีโนแวค
ซีโนแวคเอาเชื้อเดลต้ามาอยู่ท่านก็เลยให้ประชาชนเสี่ยง
เพื่อลดแรงกดดันอำพางความล้มเหลวในการจัดหาวัคซีนของท่าน
รู้เพื่ออะไร รู้เพื่อให้หากเกิด ท่านวิรัตครับ ท่านวิรัตครับท่าน
วิรัติพักนิดหนึ่งนะครับมีมีท่านสมาชิก มีท่านสมาชิกประท้วงครับ

ครับกับผมรังสิกรที่มาตริกะ
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรพรรคภูมิใจไทย

ที่ให้คนทั้งประเทศชมนั้น

ท่านวิรัตครับผมก็ได้ฟัง

ได้ได้ฟังที่ท่าน
กล่าวหานายกว่าเป็นฆาตกรเลือดเย็น

ประธานวินิจฉัยว่าเป็นการใส่ร้าย

ผู้ประท้วงนะครับผมขอเปลี่ยนเป็นท่านเป็น

ผมขออภิปรายต่อนะครับ

ผมถอนคำว่าฆาตกรเลือดเย็นแต่ผมเปลี่ยนเป็นฆาตกรเลือดเย็นหรือไม่นะครับ

ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ
ท่านนายกท่านก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องปัญหาริ่มเลือดเนี่ย
มันเป็นปัญหาเพราะท่านเคยหนีมาแล้วครั้งหนึ่ง
ผมเลยไปไม่ถูกเลยท่านประธาน

ผมเลยงงไม่รู้ถึงไหน

ซีโนแวคเนี่ยเอาเชื้อเดลต้ามาอยู่
ท่านก็เลยให้ประชาชนไปเสี่ยง
เสี่ยงเพื่อลดแรงกดดันอำพางความล้มเหลวในการจัดหาวัคซีนของท่าน

เขาเผยแพร่ถึงความเสี่ยงนี้ให้ประชาชนได้รับรู้เพื่ออะไร
เพื่อหากมีอาการผิดปกติ
ประชาชนเขาจะได้ระวังตัวเองนะครับ
แต่ท่านนายกปิดปิดบังบัง
ผลคือทำให้คนตายที่ราชบุรีฉีดไปเพิ่งกลับบ้านรู้สึกไม่สบาย

ท่านประธานตกดินตายเลย
ถ้าเขารู้ว่ามันมีความเสี่ยง

จะได้เตรียมตัวจะได้รู้ไม่ใช่นอนอยู่กับบ้านนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่ท่านนายก ท่านปิดปิดบังบังไม่บอกความจริงประชาชน
ท่านเป็นฆาตกรเลือดเย็นหรือไม่
ท่านตอบเองประชาชนทั้งประเทศตอบได้

ท่านประธานครับเสี่ยงสูง จ่ายยากขี้เหนียวกับประชาชน
ตายพิการจ่ายสี่แสนท่านประธานพิการเนี่ยต้องพิการแบบแบบสนิทนะครับ
แบบสนิทเลยเหมือนตายอย่างนั้นท่านประธาน
ทำไมถูกขนาดนั้น

แต่ของท่านนายกผมไม่ซื้อนะแพง

แอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยท่านนายกยิ่งต้องตระหนัก
ต้องเปิดเผยโปร่งใสชัดเจนรับผิดชอบเต็มที่
อย่าให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียในอนาคตให้ได้
ท่านเข้าใจไหมหรือว่าต้องอธิบายมากกว่านี้
เสียชีวิตจ่ายไปเลยห้าล้านสิบล้าน

แต่ท่านทำไมไม่ทำ ท่านหวังผลสำเร็จบนความตายของประชาชนได้อย่างไร ท่านจะต่างกับการที่ผมกล่าวหาว่าท่านเป็นฆาตกรเลือดเย็น
อ้าวท่านไม่ใช่ก็ได้ ท่านฆาตกรเลือดร้อนก็ได้

ท่านวิรัต ขออนุญาต เอ่อตักเตือนท่านนิดหนึ่งนะครับครับผม
คือข้อความใดหรือคำพูดใด ที่มันจะเป็นการใส่ร้าย
ก็พยายามอย่าใช้นะครับไปใช้คำอื่น
เพราะเรามาประชุมมาด้วยดีอยู่นะครับ
ก็อยากให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ผมเชื่อฟังท่านประธานครับ บังเอิญ ผมคิด ว่าผมกล่าว หา ครับ เชิญเชิญอภิปรายต่อครับ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายขอบพระคุณท่านประธานผม
รับปากครับ ขอบพระคุณ
ท่านประธานที่เคารพยังไงก็ยังเคารพท่านประธานอยู่
ผมยังใครขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่ฟัง

ผมนี่ยังเรียนย้ำว่าความเสี่ยงยังต่ำมากมาก
เพียงยี่สิบคนในหนึ่งล้านคนเท่านั้น
เพียงแต่ประชาชนต้องมีสิทธิได้รับรู้ความจริง
เพื่อจะได้ดูแลตัวเองได้ถูก
และรัฐบาลก็จะต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ในความเสี่ยง
หากจะมีเกิดขึ้นนะครับ

หายนะชีวิตประชาชน
ขณะนี้คือหายนะชีวิตประชาชน
เดือนที่ผ่านมามิถุนากรกฎาสิงหา
เดือนนี้เป็นเดือนแห่งหายนะชีวิตประชาชน
ประชาชนคนเจ็บคนตายคนป่วยมากมายขนาดไหนผมไม่ต้องพูดแล้ว
หลายวันนี้ท่านสมาชิกพูดกันไปมากแล้ว
หายนะครั้งนี้เกิดกับผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ หลาย
หลายคนสูญเสียพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนแก่คนเท่า
อากงอาม่าที่บ้านตายกันไปมากมาย
ผมนี่เรียนท่านประธานผมก็เสียพี่สาวไปด้วย

ท่านนายกก็รู้คนสูงอายุ จะมีโรคประจำตัวกันทั้งนั้น
ดูประเทศอื่นเขาขอภาพสิบสองเลยครับ
ท่านนายผมท่านประธานครับผมต้องเปรียบเทียบกับญี่ปุ่น

ณวันที่สามกรกฎายอดฉีดวัคซีนกลุ่มเสี่ยง
อายุหกสิบห้าปีขึ้นไป ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านเข็ม
อายุหกสิบห้าปีไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดเจ็ด ล้านเข็ม
ทั้งหมดผู้สูงอายุทั้งนั้น

มาดูของคนไทยบ้างมาดูของประเทศไทยบ้างขอรูปที่สิบสามเลยครับ
คราวนี้ ในวันเดียวกันวันที่สามกรกฎาคมหกสี่เหมือนกัน
วันเดียวกัน เดือนแห่งหายนะเหมือนกัน เดือนที่คนไทย
โกลาหลตายมากที่สุดไทยฉีดวัคซีนกลุ่มอายุหกสิบปี
ขึ้นไปฉีดได้ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวัคซีนที่มีนิดเดียว
สิบ ล้าน ลองคูณดูจำนวนกี่เข็ม ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ขอภาพต่อไปเลยครับ ท่านประธานครับวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม
แม้ญี่ปุ่นจะมีผู้ติดเชื้อสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเอ็ด คน
แต่ผู้เสียชีวิตก็ลดลงห้าสิบคน ลดลงเหลือห้าสิบคน
ตามมาตรการที่ได้ทำไปมีผลตามนี้คนตายน้อยลง
ขอภาพที่สิบหกเลยครับ ภาพที่สิบห้าครับ ส่วนประเทศไทย
ก็ในวันเดียวกันแท้ๆเหมือนกัน วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม
มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบแปด คน
เสียชีวิตสองร้อยหกสิบสี่คน เทียบกับญี่ปุ่นห้าสิบคน
สูงกว่าห้าเท่าตัว ท่านนายกท่านในฐานะ
ผอสบคท่านทำงานได้แบบน่าเสียดายภาษีประชาชน
แย่แยบยน แย่แบบหน้ากังขาขอภาพที่สิบหกครับ
ข้อความข่าวกลาโหม แจงปมทหารขอวัคซีน หกหมื่น โดส
ไม่ได้เอาเปรียบเพราะเป็นประชาชนเหมือนกันเหมือนกันเลยขอแซงคิว
ประชาชนนะครับน่าอายมาก ขอภาพต่อไปเลยครับ
ผมไม่ได้แปลกใจเลยว่าทำไมผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนายก ถึงได้มีอภิสิทธิ์แย่งวัคซีนชาวบ้านเขา
ชายชาติทหารเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประชาชนแต่แย่งวัคซีนประชาชน
ท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่าน ถามจริงท่านไม่อายเลยเหรอ?
น่าอายมาก ภาพสิบเจ็ดนะฮะ
คราวนี้ดูทหารญี่ปุ่นบ้างทหารตำรวจญี่ปุ่นในวันที่สิบสี่มิถุนายนญี่ปุ่น
เริ่มฉีดวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่ป้องกันตนเอง ของญี่ปุ่นเขาไม่เรียกว่าทหารนะ
ตำรวจหน่วยดับเพลิงและเจ้าหน้าที่ชายฝั่งวันแรกฉีดไป หนึ่งพันหกร้อย กว่าคน
โดยแทรกฉีดช่วงคิวที่ว่างเขาเพิ่งเริ่มฉีดเองท่านประธานเห็นไหม
เขายังต้องมาเข้าแถวฉีดข้างนอก ท่านประธานครับทั้งหมดนี้ผมเปรียบเทียบให้ท่านประธานดู
ประเทศอื่นเขาตระหนักถึงความเสี่ยงของผู้สูงอายุเขาจึงระดมฉีดผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงนี้ก่อน
แต่ท่านนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ฉีดแต่ด่านหน้าท่านประธานด่านหน้าก่อนทั้งนั้น
ทอทก็ด่านหน้าทททก็ด่านหน้าปตอก็ด่านหน้าปปทก็ด่านหน้า ด่านหน้าทั้งนั้นทั้งประเทศทั้งประเทศ
ดังนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดความสูญเสียต่อผู้สูงอายุในประเทศนี้โดยไม่ควรจะเสีย
ท่านนายก ท่านรู้ไหม คนตายมากมายเนี่ย
เพราะว่าท่านบริหารงานผิดพลาดบกพร่องเสียหายร้ายแรง ท่านไม่เก็ตใช่ไหม

คม รายงานสถิติผู้เสียชีวิต มีจำนวนทั้งหมด สองร้อยแปด

วันละ ยี่สิบเจ็ด เฉลี่ยวันละยี่สิบเจ็ดศพ ชั่วโมงละหนึ่งศพ
เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นท่านประธาน
ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุทั้งหมด
นี่คือความผิดพลาดของการบริหารงานของท่านนายกรัฐมนตรี
คนเจ็บคนตายมากมายขนาดนี้ท่านประธาน
จริงแล้วท่านมีหน้าที่ต้องดูแลชีวิตประชาชน
เมื่อวานในสภาเนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่สบายใจ ที่เห็นคนเจ็บคนตาย
ใครจะไปเชื่อ แต่ถึงท่านไม่สบายใจอย่างไรท่านก็ไม่ควรทิ้งประชาชน
ที่มีความรับผิดชอบอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวท่าน
ท่านทิ้งประชาชนบินไปภูเก็ตไปรับนักท่องเที่ยวห้าสิบเอ็ดคน
มันสำคัญตรงไหนนะ ท่านทิ้งประชาชนไปรับนักท่องเที่ยวห้าสิบเอ็ดคน
ท่านไม่รู้เก็ตหรือเปล่า เก็ตนี่แปลว่าไม่รู้ถูกรู้ผิด
ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอสบค ท่านบริหารวัคซีนแบบทำให้ประชาชนสิ้นหวัง
สิ้นความเชื่อมั่นต่อระบบ สาธารณสุขของประเทศ

วัคซีนฉุกเฉินขายตรงเฉพาะ

ท่านประธานผมว่าท่านถ้าไม่มีปัญญาหาวัคซีนดี
หน่วยงานรัฐหน่วยไหนหาได้ให้เขาเป็นนายกเลย
ท่านลาออกไปให้คนอื่นมาเป็น ดีกว่า
ท่านให้ผอท่านให้อพอองค์การเภสัชเป็นหน่วยงานซื้อวัคซีน

องค์การเภสัชเป็นนิติบุคคลผลิตติดต่อซื้อขายแสวงหากำไร
กำไรมากกับโบนัสมากท่านไม่รู้เหรอ
ไปเปิดพระราชบัญญัติองค์การเพศสัตว์อ่านดูท่านนายกไปอ่าน

องค์การเภสัชมาตราสามสิบเก้ารายได้ที่องค์การเภสัชกรรมได้รับจากการดำเนินการให้ตกเป็นขององค์การเภสัช

กำไรมากก็โบนัสมาก

กำหนดให้การดำเนินกิจการต้องเกิดประโยชน์สูงสุดแก่องค์การเภสัช แก่องค์การเภสัชไม่ใช่เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน

ท่านประธานที่เคารพผมเหลือเวลานิดเดียวขอเข้าเรื่อง เอ ที เค สั้นๆแล้วจะจบแล้วนะครับ
คือเรื่อง เอ ที เค เอ ที เค เนี่ย

หลายประเทศเนี่ยเขาก็แจกให้ประชาชนได้ไปตรวจกันที่บ้าน
เขาแจกให้ฟรีทั้งนั้น ตั้งแต่ต้นปีผมเห็นแล้ว
ตอนนั้นผมคิดเล่นๆว่าถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะแจกทุกบ้าน
บ้านละชุด สอนวิธีการตรวจ ทางทีวี
ใครตรวจแล้วมีผลเป็นบวกเจ้าหน้าที่ก็ลงไปขยายผล
ท่านประธานแต่นั่นคิดเล่นๆเป็นฝ่ายค้าน

เห็นอ้างกันว่าตรวจเองเดี๋ยวกลัวจะไม่แม่นยำ
ตรวจแล้ว ถ้ามีเชื้อแล้วไปไปคิดว่าไม่มีเชื้อเดี๋ยวจะไปติดกันใหญ่
โอ้โหท่านประธานคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ
ประเทศพัฒนาแล้วเขาแจกประชาชนตรวจกันทั้งนั้น
ชุดตรวจที่มีคุณภาพสูงผลก็แม่นยำ
คุณภาพต่ำผลก็ไม่แน่นอน
ท่านประธานถ้าผมเอา
ไม้ตีผีที่ตรวจวัตถุระเบิดเนี่ยนะฮะ
อันเล็กๆเนี่ย เอามาตรวจ
ผลมันก็จะแม่นยำครึ่งหนึ่ง
คือมันจะถูกต้องส่วนที่คนที่ไม่ไม่ไม่มีเชื้อ
มันก็จะบอกไม่มีเชื้อมันก็จะถูกต้องครึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้น ซื้อของดีราคาแพงนิด
ตรวจแค่ครั้งเดียวผลก็แม่นยำนะครับ

ยี่ห้อเรื่อผู จำนวน แปดจุดห้า ล้านชิ้นราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาท
นี่คือ อีเมลที่ผมติดต่อเขา
เพื่อขอซื้อชุดตรวจรุ่นเดียวแบบเดียวกัน

ผมคุยกับเขาคุยไลน์เขาตามนั้น
ท่านประธานขออนุญาตไม่ได้ไม่ได้อ่านเพราะเวลาน้อยมาก
ผมได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาตามภาพนี้
สรุปแล้วชิ้นละหนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบสามบาท
แต่ที่ ประมูลนั้นเจ็ดสิบบาทราคาต่างกันชุดละสามสิบเจ็ดบาท
คูณด้วย แปดจุดห้า ล้านชุดจะต่างกัน สามร้อยสิบสี่จุดห้า ล้านบาท
เรื่องราคาเนี่ยท่านประธาน ผมซื้อเขาห้าพันชิ้นได้หนึ่งเหรียญ
ถ้าซื้อ แปดจุดห้า ล้านชิ้นจะได้เท่าไหร่
ฝากท่านนายกไปคิดดู ภาพที่สามเอ็ดเลยครับ
ตามนี้เลยครับท่านประธาน ห้าพัน ชิ้นราคา ห้าพัน เหรียญ
ไม่รวมค่าขนส่ง ค่าขนส่งกับค่าใช้จ่ายก็คงสักหมื่นสองหมื่นบาท
ถ้าซื้อมาได้ผมจะมาแจกที่นี่แจกท่านประธานไปแจกท่านนายกด้วย
เท่ากับทำให้ประเทศชาติเสียหาย ต่องบประมาณชาติ
ผมจึงไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากการบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
ปฏิบัติหน้าที่ไร้ความสามารถไร้วิสัยทัศน์ไร้ภูมิปัญญา
ก่อให้เกิดความเสียหายถึงระดับเรียกได้ว่า หายนะต่อชีวิตประชาชน
และประเทศชาติอย่างไม่เคยมีมาก่อน
กราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง